เพราะว่าจากที่เราเห็นสายไฟมันระยงระยางอยู่
ตอนนี้ทางการไฟฟ้าเขาก็เตรียมเอาลงดินแล้วนะ
มีทำไปแล้วด้วยที่ราชวิถีนะคะเป็นอย่างไร

ซึ่งจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเกี่ยวสายสื่อสาร

และส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
ในฐานะที่การไฟฟ้านครหลวง
มีหน้าที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชน
ตระหนักถึงความปลอดภัยในจุดนี้
การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับผู้แทนจากกรุงเทพมหานคร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานกสทช.
และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน
ดำเนินการตามแผนงานโครงการ
เปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน

เพื่อเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้า
และสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม

ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า
ถนนราชวิถีจะเริ่มลื้อถอนเสาไฟฟ้า

โดยเจ้าหน้าที่จะทำงานในช่วงเวลากลางคืน

ซึ่งขั้นตอนนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์

แล้วเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินต่อไป
ตอนนี้เนี่ยเราจ่ายไฟ เป็นระบบสายใต้ดินแล้วเนี่ย

โดยที่ตั้งแต่ถนนตึกชัย
ไปจนถึงราชวิถีสิบห้าเปลี่ยนเป็นระบบสายใต้ดินหมด
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีการ หักเสาก็คือเอาเสาออกนะครับ

ก็จะเห็นว่าเสาไฟฟ้าต่างนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับ

ก็จะเอาให้ลงดินให้หมด สำหรับโครงการที่
ดำเนินการต่อจากถนนราชวิถีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือถนนราชปารภ ถนนศรีอยุธยา ถนนเพชรบุรี และถนนพระรามที่หนึ่ง
ซึ่งโครงการนี้ทางการไฟฟ้านครหลวง
จะดำเนินการให้เสร็จภายใน ห้า ปี
ตามที่รัฐบาลกำหนดไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน